คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวดี
หลายคนบอกว่ากรี๊ดกันตั้งแต่เช้าเลยนะ

ว่าเสียท้องแล้วจ้า

แพทิเซียท้องแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงสายของวันนี้นะคะน้องแพทิเซียโพสต์ภาพชุดเบบีลายหมี
คือแล้วคุณผู้ชมนิดนึงลายหมีคงคอนเซ็ปต์เดิมตอนเป็นแฟนกับคุณโน๊ตใช่ไหม

เป็นสัญลักษณ์แทนแบบหวานใจ

ชุดครบมากเลยชุดพร้อมหมวกพร้อมรองเท้าเบบีก็พร้อมมาเป็นเซตแบบนี้

ตื่นเต้นสุดที่จะประกาศว่าเจ้าตัวน้อยที่รอคอยเนี่ยมาแล้วค่ะ

คือเขาเอ่ยปากเอาไว้ตั้งแต่ตอนแต่งเลยนะว่า
แต่งปุ๊บพร้อมปั๊มมีลูกปุ๊บ
แล้วก็อยากมีในปีสองพันยี่สิบสามนี้ด้วย
แล้วคือจริงคุณผู้ชมตอนเจอกันงานอีเวนต์ก่อนหน้านี้นะ
พี่นักข่าวเราก็พยายามถามแล้วว่า

คือก่อนหน้านี้หลายคนมีตั้งสังเกต
เอ๊ะทำไมช่วงนี้แพทิเซียกินจุจังเลย
กินจุ๊บกินจิ๊บอะไรอย่างนี้นะคะบำรุงหรือเปล่านะ

มาแน่นอนมาจริงๆด้วยไม่รู้ว่าณตอนนั้นนะถือเคล็ดหรือเปล่า เออนะคะ หรือว่ารอให้มาแน่มาชัวร์แล้วค่อยประกาศออกสื่อนะคะแล้วก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีของเช้าวันนี้ในการเก็บตก วันแห่งความรักได้แบบสุดประทับใจจริงๆคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐเรา ขอแสดงความยินดีกับน้องแพทริเซียแล้วก็คุณโน้ตด้วยนะคะ นี่บเอออาจจะ อาจจะ ค่ะอืม ใช่ โอ ยร้ รดาพี่ๆน้องๆในวงการ บันเทิง ค่ะ มาร่วม ยินดีกัน เพียบเลย เชื่อว่าเป็นอีกห่ นึ่ง คู่รักที่หลายคนเนี้ย นะ ยินดีทั้ง วงการเลยอะ อืม ค่ะ ใช
ไลค์ให้ตลอดส่งใจให้ตลอดเลย นอกจากกดไลค์แล้วตอนเนี้ยเรายังเดาเพศลูกของเขาด้วยนะน่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าเขาโพสต์มาครบชุดแบบนี้เป็นเต้าหมีอะ